แล้วก็ไปจี้ร้านทองที่นครศรีธรรมราชแล้วก็เป็นตำรวจระดับร้อยตำรวจโท
เป็น สารวัตรสอบสวนนะครับเป็นสารวัตรสอบสวนนะครับที่สพน.
ก่อเหตุการณ์ขึ้นเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ปรากฏว่าผู้การจังหวัดปัตตานีให้ร้อยตำรวจโทนายนี้

ขณะที่มีการนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่สพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คือตัวเขาเป็นคนภูมิลำเนาอยู่พัทธลุง
ไปเป็นสารวัตรอยู่ที่หนองจิกปัตตานี
แต่ว่ามาก่อเหตุที่นครศรีธรรมราชนะครับ

แล้วก็ใช้อาวุธปืนสั้นบุกชิงทรัพย
ห้างทองจีราพรอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ได้ทองรูปภัณฑ์น้ำหนักไป๒๐บาท
มูลค่ากว่าสี่แสนบาทหลบหนีไป
เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจได้สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
นำไปสู่การออกหมายจับแล้วก็จับกลุ่มได้แล้วนะฮะ

ขออภัยเมื่อกี้บอกสารวัตรเป็นรองสารวัตร
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสพนจิกจังหวัดปัตตานี
จับกลุ่มได้ภายในบ้านพักที่สพนจิกนะครับ
เมื่อวานนี้พันธ์ตำรวจเอกประสิทธิ์เผ่าชูรอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
นำหมายจับมาที่สพนจิก
แล้วก็ร่วมสอบปากคำร้อยตำรวจโทมีชัยภายในห้องพัก
พร้อมกับตรวจสอบพยานหลักฐานที่ยึดได้จากการตรวจค้นบ้านพัก

กระสุนปืนจุดสามสามมมจำนวนสิบห้านัด
แต่ก็ยังไม่พบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
เพราะเอาอาวุธปืนไปจี้พนักงานนะครับ
โดยการสอบปากคำร้อยตำรวจโทมีชัย
มีอาการเครียดและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียดใดกับพนักงานสอบสวน

ได้นำร้อยตำรวจโทมีชัยไปดำเนินคดีต่อ
ที่สพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่สพที่รับผิดชอบจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็มีชุดสืบสวนสอบสวนดูแลความปลอดภัย

ภูมิกับการสพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้เข้าสอบสวนร้อยตำรวจโทมีชัย

พร้อมกับมีทนายความร่วมรับฟังการสอบปากคำในครั้งนี้
โดยร้อยตำรวจโทมีชัยยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่จะมีการส่งฟ้องศาลแล้วในวันนี้นะครับ
ก็คือต้องดูความผิดตามกฎหมาย

กับอีกเรื่องคือเรื่องวินัยของการเป็นตำรวจ
พบตรก่อนหน้านี้ก็บอกเลยว่า
ตำรวจต้องทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษันติราช
ถ้าทำผิดซะเองก็ไม่เอาไว้นะ
ก็เป็นไปตามขั้นตอนนะครับ
ด้านของพลตำรวจตรีปียวัตรเฉลิมศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานี
มีคำสั่งให้ร้อยตำรวจโทมีชัยออกจากราชการไว้ก่อน
เนื่องจากตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
แล้วก็ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
รวมทั้งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย
ทั้งผู้ต้องหารวมถึงทางผู้บังคับบัญชา
กำกับดูแลควบคุมความประพฤติ
ของผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยนะครับ
ก็อาจจะเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบด้วย
อันนี้คือผลทางวินัยนะครับ
โดยจะสอบสวนผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น
ของร้อยตำรวจโทมีชัยด้วยนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย

ผู้บังคับบัญชาก็อาจจะนะอาจจะได้รับผลเรื่องนี้ด้วย
ใช่นะครับก็เมื่อวานเข้าไปสอบ
ปรากฏว่าคือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาใช่ไหม
แต่ก่อนหน้านี้เขาก็มีการสอบไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ
เรื่องนี้ก็บอกว่าอาจจะต้องการใช้เงิน

ก็เลยใช้หนี้พนันด้วยนะ

ไปชนโคที่พัทธลุงแล้วก็ไปเป็นหนี้เป็นสิน
ก็เลยต้องมาก่อเหตุที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็เหมือนมีการวางแผนไว้เป็นอย่างดี

แล้วก็เดินทางมาดูลาดเหล่าร้านทองที่นครศรี ค่ะ
จากนั้นก็เอารถจักรยานยนต์มาก่อเหตุ
ในการชิงทรัพย์ร้านทองครั้งนี้นะครับ